สวัสดีค่ะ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
ดีนะครับคุณผู้ชมทั่วประเทศเลยนะครับ
กับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ของเราแห่งนี้

เหล่าบรรดากองทัพนักสู้ชีวิต
ในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

ไม่ต้องร้องดีไม่ต้องร้องเพราะ

ครบสิบเพลงเมื่อไหร่รับไปเลย

แจกไม่อั้นค่ะคุณผู้ชมที่รักนะคะ

ต้องยกให้คุณผู้ชมที่ชมรายการเราอยู่ค่ะ

แต่ชีวิตของเขาก็ไม่ได้ง่ายอย่างนั้นค่ะ

และอุปสรรคของเขาคือโรคภัยไข้เจ็บค่ะ

ชมภาพชีวิตของเขาอีกครั้งหนึ่งค่ะ

กิติพงศ์นามสกุลพิมพ์พืชครับ

ทุกวันนี้อาศัยอยู่กับแม่

แม่ก็อายุเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้ว

ช่วงห้าปีหลังมานี่ไม่สามารถที่เดินได้

จากการที่เราเป็นโรคไต

ตัวแคลเซียมไปจับที่เส้นเอ็น

ทุกวันนี้เวลาจะเดินต้องใช้
Walker สี่ขาช่วยพยุงตัว

เป็นคนดูแลทำทุกอย่างให้

แต่มันไม่ได้เป็นอย่างนั้น
มัน ตรงข้ามกัน

เคยจะฆ่าตัวตายหลายหนแล้วครับ

ปีที่ผ่านมาเคยคิดอยู่เสมอ
ว่าเรานี่ มันเป็น

นึกเสียใจว่าคนอื่นเขาพาแม่ไปกินข้าว

จากที่เขาเคยทำงานเคยช่วยช่วยเหลือเราได้

ตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้เล

เพราะต้องไปฟอกไตอาทิตย์ละสามครั้ง

แต่ว่าถ้าแม่ไปก่อนเขาแล้ว

เรื่องทุกวันแม้แต่เรื่องอาหาร

แล้วก็เก็บทำความสะอาด
ถ้วยชามที่เขากินแล้วอะไรอย่างนี้

เราเป็นแม่ลูกกันก็ต้องดูแลกันไป
จนกว่าใครจะไปกันก่อนข้างหนึ่ง

แม่จะยืนนานๆไม่ค่อยได้เหมือนกัน
แม่เวลาจะยืนนานๆแม่ก็ต้องหาอะไรจับ

เบาหวานความดันหัวใจ

ก็ต้องมีบ้านให้แม่อยู่
บ้านหลังทุกวันเนี้ยที่เช่าเขาที่เขาเช่าอยู่เนี่ย
คือผมทำเรื่อง ทำเรื่องซื้อแล้ว
กะว่าจะเซอร์ไพรส์แม่ว่า

บ้านคุณผ่านแล้วเรื่องทุกอย่างผ่านหมดแล้ว statement อะไรผ่านหมดแล้ว

เพราะผมป่วยก็คงจะไม่มีปัญญาส่ง

นี่เป็นเรื่องที่ผิดหวังมากที่สุด

ไม่ว่าจะเป็นชาติไหนๆ
ลูกขอเกิดมาเป็นลูกของแม่ทุกๆชาติไป
รักแม่ครับรักแม่ที่สุดในชีวิต

ไอ้ไอ้เรื่องคิดจะตายไม่ต้องไปคิดมันหรอก
ถึงเวลามันตายไปเองให้มันตายไปเอง

นั่นก็คือเรื่องราวของเขานะครับ
และตอนนี้เขาก็อยู่กับเราแล้วบนเวทีแห่งนี้นะครับ
ขอต้อนรับคุณปูนะครับ
ไตผู้จมอยู่กับความทุกข์ที่ดูแลแม่ไม่ได้

ดีค่ะพี่ปู สวัสดีครับ
แล้วก็ขอต้อนรับคุณแม่ของคุณปูด้วยนะครับ
คุณแม่สมบูรณ์นะครับทางด้านล่าง

พอเดินไม่ได้เนี่ยการปรับตัวการอะไรเนี่ย
การทำใจทำใจได้ยาก
แล้วก็นอกจากนั้นแล้วก็ยังต้องไปฟอกไต

พี่ปูคะคุณหมอติดอุปกรณ์อะไรให้ร่างกายเราบ้าง

อันนี้ของผมมันจะใช้ใช้ได้สองจุดเนี้ย

นี่คือโดนเข็มมาไม่รู้กี่พันครั้งนะ

มันมีลิมิตไหมครับว่ารูหนึ่งนี่

คือมันอยู่ที่อาการของถ้าเกิดคนเรามันจะเป็นแผล

เรา นอกจากฟอกเสร็จเราต้องมาดูแลอีกตรงนี้อีกว่าไม่ให้มันติดเชื้อไม่ให้มัน เป็นหนอง ไม่ให้ติดเชื้อ
มาถึงบ้านปุ๊บถ้าเกิดต้องรอสักหก หกชั่วโมงเพื่อให้เลือดมันแข็งตัว
แล้วเราก็เอาแอลกอฮอล์ที่เช็ดแผลนะครับ ค่ะ

ก็เหมือนว่าต้องฉีดยาต้องอะไรกันทุกวัน
ผมเคยเห็นบางคนเขาเจาะตรงนี้

เอาเลือดเสียเข้าไปในเครื่องไปทำความสะอาด

พี่ปูระหว่างนั้นสี่ชั่วโมงนอน

มีอื่นไหม?
ก็จะคิดถึงแต่เรื่องราวอดีตที่ผ่านมาครับ

ว่าเพราะอย่างที่คนที่ฟอกไตด้วยกันเนี่ย

พี่เป็นยังไงอย่างนั้นอย่างนี้ยังไงอะไรอ่า

คือโรคไตเนี่ย มันอยู่อยู่ดีๆก็

พอเห็นเพื่อนเพื่อนร่วมชะตากรรมของเรา
เพื่อนร่วมเพื่อนร่วมความไม่สบายของเรา

เห็นมากี่คนที่มากันอยู่เนี่ย
สมาชิกเนี่ยไม่มาตอกบัตรแล้ววันนี้ โอ้ย

คนที่เป็นโรคไตมันทรมานในเรื่องของการดื่มน้ำ

คือโรคไตจะไม่ฉี่
สมมติว่าคนเรากินน้ำไปหนึ่งลิตร ครับ

พี่ไม่ปัสสาวะมากี่ปีแล้วคะ

ใช่ครับใช่ครับมันไปผสมกับเลือด
เขาจะเขาจะแยกน้ำแยกเลือดไงฮะ อืมก็คือจะดื่มน้ำมากไม่
ได้ ใช่ครับก็ต้องจำกัดน้ำ วันหนึ่งนะฮะ
อาหารที่มีประโยชน์สำหรับคนที่เป็นโรคไต

ไข่ขาวกับปลาสองอย่างครับ

แม้แต่กระทั่งผักผลไม้

ก็ส่วนใหญ่ก็จะหมดไปกับค่าเดินทาง
ค่ารถนะครับแต่ว่าค่าฟอก ไตค่า ค่ารักษา พยาบาล
ค่ารักษาพยาบาลก็ใช้สิทธิ์ของรัฐบาล ค่ะ
งั้นรายจ่ายประมาณต่อเดือน
ค่าน้ำค่าไฟค่ารถไปฟอกไต
ค่ากับข้าวเพราะว่าสองคนนี้

พี่ค่าใช้จ่ายเดือนเดือนหนึ่งประมาณเท่าไหร่
ก็ประมาณสักเดือนละหมื่นสองหมื่นห้าประมาณเนี้ยครับ

อันนี้ต้องบอก ขอขอบคุณเลยนะครับ

บุคคลท่านนี้ผมจะลืมเขาไม่ได้เลยตลอดชีวิตนี้
แม้แต่กระทั่งตายแล้วเกิดใหม่

ดูแลผมมาตั้งแต่ผมยังไม่ป่วย
จนถึงทุกวันนี้ก็ยังดูแลอยู่
ตอนพี่พ่อผมพ่อผมเสีย
เสียก็ดูแลเรื่องงานศพทุก ๆ อย่าง จัดการให้
ขอขอบคุณเสี่ยยุทธมากๆครับ

เป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง อยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ อื
ทุกวันนี้เขาดูแลคุณปูยังไง
ให้น้องเด็กๆน้องๆนะฮะเอาจะเอาตังค์มาให้ที่บ้านอะไรเงี้ย
แล้วก็อีกอีกสองท่านที่อยากจะ พูดถึงนะครับ ค่ะค่ะครับ
ก็คือพี่จิ้ม พี่จิ้มชวนชื่น

พี่จิ้มเนี่ยเนี่ยคันเนี้ยรถคันเนี้ยพี่จิ้มซื้อให้
เนี่ยแอบเหลอยู่เหมือนกันน่ะพี่ปูว่าแหม
รถพี่ปูนี่โก้จังเลยนะ เอา
ชั่นเยอะ ตั้งแต่ผู้เข้าแข่งขันมาแข่งขันในรายการนะของพี่ปูเนี่ยแปลกตาและโก้สุดเลย

อีกคนนึงนี่เป็นน้องชายเป็นน้องชายพี่จิ้มมาแหละ
เขาจะต้องเป็นผู้ชายที่รูปหล่อหน้าตาดีสูงสมาร์ท

ใครคะลองเอ่ยชื่อมาสิคะใครจะขี้เหลได้ขนาดนั้น

แจ๊ดที่เขาอุปการะช่วยเหลืออะไรคะพี่ปู
ก็ในเรื่องของพี่ขาดเหลืออะไรพี่บอกผมนะ
แล้วก็แจงอีกคนก็คือแจงแฟนแฟนของแจ๊ด
คนนี้สุดยอดใครจะรู้ว่าในโลกนี้
นอกจากมีแม่ที่ดีแล้วเราก็ยังมีมิตรที่ดีอีกด้วย
แม่นี่ไม่ต้องพูดถึงดีที่หนึ่งนะคุณแม่นะ
เดี๋ยวจะมาแข่งขันกันต่อเพราะว่าครั้งที่แล้วค้างไว้
แล้วก็ครั้งที่แล้วนี่เรียกได้ว่าหวัดเสียว
พี่ปูก็ตื่นกลัวเหมือนกันนะกับเพลงที่สอง
ถึงขั้นแบบเหงื่อแตกซิกหลังจากร้องเสร็จเลยเหมือนกันนะฮะ
ตอนนี้ทำไปได้แล้วด้วยนะครับสองเพลง

วันนี้จะมาถึงเพลงที่เขาต้องการ
กับยอดเงินที่เขาต้องการ สี่หมื่น บาท
พี่ปู อย่าลืมว่าตัวช่วยยังมีนะคะพี่

ถ้าถึงสถานการณ์อย่างเช่นเมื่อวานเนี่ย
คับขันอย่างนั้นนะอย่าเสี่ยงไปนะพี่

ลาเกมจบเนี่ยมันจะเสียดายเลยเพราะว่าตัวช่วย

ครั้งหนึ่งในชีวิตที่มีโอกาสได้ทำแล้วเนี่ย
อยากให้พี่ทำให้ได้อยากให้พี่พาคุณแม่
ชมดอกบัวอย่างที่วาดฝันกันไว้ให้ได้
เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าพี่ทำได้

และเราอยากให้เป็นเช่นนั้นนะคะ
ดีใจไปกับคุณปูด้วยถ้าคุณปูทำได้นะครับ
เอาละครับมาถึงเพลงที่สามนะครับ
เพลงนี้มีมูลค่าสี่หมื่นบาท
ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สาม

โอ้โห

ครบสี่หมื่นบาทจะได้ไม่ได้คือขึ้นอยู่กับเพลงนี้

ตัวพี่ปูเองนี่ติดเครื่องช่วยหัวใจอยู่นะ
และเพลงคือมาเร็วมาก คือแค่พูด เพลงนี้เป็น
แล้วแล้วเพลงนี้เผลอๆต้องเต้นน่ะพี่ปู ไหวไหมเนี่ยพี่ นะฮะ ได้ได้ครับได้ ได้ครับ แล้วด้วยความเร็วล่ะคะ
มันเป็นภาระเราหรือเปล่านะตอนนี้ นี่ไงเนื้อได้แน่นอน อ่าปัญหาอยู่ที่ความเร็ว ค่ะ เป็นภาระมาก ได้ครับได้ ใช่ นะฮะเพราะฉะนั้น
ต้องตัดสินใจให้ดีนะครับถ้าจะสู้ก็ต้องวางแผน

นะครับในสามแผ่นมันจะต้องมีตัวหนึ่งล่ะที่ช่วยได้นะ
อาจจะมีเปลี่ยนเพลงอาจจะร้องเพลงเก่งข้ามเพลงนี้ไปเลยเนี่ย
ครึ่งหนึ่งอะที่ไม่ต้องร้องเพลงนี้ต้องตัดสินใจให้ดี
ถ้าอยากได้รถให้คุณแม่นะครับต้องต้องสู้เท่านั้นนะครับ
แต่ถ้าอยากจะหยุดก็ได้อันนี้แล้วแต่คุณปูนะครับ
ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สามนะครับมูลค่าสี่หมื่นบาท
คุณปูครับ ตกลงว่าคุณปูจะสู้หรือจะหยุดครับ
ตกลงว่า สู้นะครับ สู้ครับ
ตัดสินใจสู้แล้วตัวช่วยล่ะครับยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ

ตกลงว่าจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

แผ่นที่หนึ่งถึงหก แผ่นไหนครับคิดก่อนได้ครับ

ตัวช่วยแผ่นที่สามนะครับ
ก็ถือว่าใช้ได้

เพลงเก่งที่ให้กับทางรายการไว้เป็นเพลงอะไรคะพี่

พี่ปูมีความเชี่ยวกรำกับเพลงนี้ขนาดไหนคะพี่

เป็นคนที่ชื่นชอบเขาอะ
พี่เป้าอะ ครับก็นึกถึงพี่เป้าเอาไว้นะครับ
ขอให้เนื้อเพลงถูกต้องทั้งหมดเอาละครับตอนนี้ผู้แข่งขันของเรา
เปิดตัวช่วยออกมานะครับได้ตัวช่วยแผ่นที่สามเป็นร้องเพลงเก่งของตัวเอง
ก็จะใช้เพลงนี้เป็นเพลงที่สามแทนนะครับถ้าร้องถูกหมดก็รับไปเลย
มาถึงเพลงที่สามนะครับเพลงนี้มีมูลค่า สี่หมื่น บาท
สมาธิ พร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สามเพลง มาครับ

คนร้องไห้แต่กลายชายเจ้าน้ำตา
เสียงนี้คือเสียงคนปวดอุรา
จึงร้องครวนหาไก่จาหลบหน้าไปไหน
ไก่จ๋าขอเพียงหางตาเหลือบมอง
ฉันกลายเป็นคนเศร้าหมองฉันตรงเหมือนคนสิ้นใจ
หรือลืมสัญญาที่เธอให้ไว้
ชาตินี้จะไม่รักใคร ฉะไหนถึงผิดวาจา
ข่าวเขาว่าไก่มีแฟนใหม่
คงร่ำรวยกันใหญ่ สุขใจอยู่กับเงินตรา
แต่ไก่รู้ไหม เมื่อยามไก่ยิ้มเต็มหน้า
หัวใจฉันแทบบ้า นอนนองน้ำตาอยู่นาน
ไก่จ๋าแม้ว่าฉันต้องผิดหวัง
ทิ้งฉันไว้เพียงลำพัง จงลืมความหลังเมื่อวาน
เปรียบเหมือนลบรอยชอกบนกระดาน
โปรดจงรักเขานานๆลืมฉันเสียเถิดไก่จ้า
หนังเรื่องนั้นที่ผมพาแม่ไป ดูอะ อ่าฮะ
เพราะว่าผมแสดงอยู่ข้างในนั้นด้วย อ๋อ หนังจบออกมาจากโรงปุ๊บลูกชายเล่น
พี่เขาจำได้ผมต้องหัวใกล้อยู่กับนาง
อยากเห็นให้แม่ถอดแว่นอยากจะมอง ดวงตาที่มีความสุขของแม่